มาดูเรื่องของพระต่อแต่ทีนี้เป็นพระก็คือคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา
เข้าพิธีอุปสมบทไปแล้วที่จังหวัดนครราชศรีมา

บวชไปวันที่ ยี่สิบห้า นะครับวันพุธที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาเหมือนกัน
พระสรยุทธ์พระวชิระมโนก็ยังมีคดีติดตัวอยู่เลย

ใช่แล้วตอนนี้อยู่ในการประกันตัวในชั้นศาลดีการในคดีนี้อยู่
แต่บวชได้ไหม?
คนที่มีคดีติดตัวจะใช้ผ้าเหลืองในการหลบหนีความผิดหรือเปล่า

แล้วก็ถามหาถึงหลักพระธรรมวินัยว่าบวชได้จริงหรือเปล่า
ทีนี้หลังจากที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องนี้ออกมานะครับ
พระอุปชาซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดที่ทำการอุปสมบท

ก็คือพระครูอนุรักษ์นะคะในวัดหนองกระทุ่มเป็นพระอุปชา
ถึงขั้นเครียดความดันขึ้น
ท่านอาภาษณ์เลยหลวงพ่อใหญ่ท่านอาภาษณ์เลยนะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นการด่วนนะคะ ครับ

ศิษย์และพระครูอนุรักษ์สันติธรรมบอกว่า

ต้องให้เครื่องช่วยต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ

ผิดวินัยสงฆ์ที่บวชให้กับพระสรยุทธ์นะคะ
ขณะที่พระเมธีสุดาพรเจ้าคณะอำเภอปากช่อง
บอกว่าได้พูดคุยกับพระครูอนุรักษ์แล้ว
ท่านบอกว่าไม่เคยรู้จักกับพระสรยุทธ์มาก่อน
และไม่ได้มีการตรวจสอบว่ามีคดีติดตัวหรือเปล่านะคะ
เห็นว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองมากันมาก
ท่านก็เลยให้บวชแล้วก็ยังบวชสิบห้าวัน
เป็นการบวชเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่

เรื่องนี้ถือว่าพระอุปชาไม่ผิดนะคะ
อันนี้เป็นความคิดเห็นของเจ้าคณะอำเภอปากช่องนะคะ
แต่ทีนี้จากกระแสสังคมที่วิพากษ์วิจารณ์
จะติดต่อพระสรยุทธ์มาพูดคุยเพื่อให้มาศึกต่อไป
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถติดต่อได้หรือไม่นะคะ
เพราะว่าบอกว่าตอนนี้พระสรยุทธ์กำลังคือกำลังเคร่งเลย
เพราะว่าบวชได้๓วันอยากจะปฏิบัติจริง
คือในการแสดงความคิดเห็นก็มีการทวงถามนี่แหละ

ไหนว่าพระธรรมวินัยมีการพิจารณาในเรื่องนี้ด้วย
และอีกอย่างหนึ่งในอีกความคิดเห็นหนึ่ง
เขาบอกว่าบวชแค่สิบห้าวันเอง
เขาทำเพื่อแม่จะไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรเขาอะไรอย่างนี้นะฮะ
ส่วนความคิดเห็นของพระพยอมกรยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว
พระพยอมท่านบอกว่าพระสรยุทธ์ไม่ถึงขนาดว่าบวชให้ไม่ได้
เพราะไม่ได้ร้ายแรงถึงขั้นฆ่าคนตาย
เช่นเดียวกับกรณีของนายสุเทพธึกสุบัน
และการนำกลุ่มปกปศที่ถูกดำเนินคดีข้อหากบฏ

พอนักข่าวถามพระพยอม
ลองเปรียบเทียบกับกรณีของท่านสุเทพ
ตอนที่บวชเป็นพระสุเทพหน่อยนะฮะ
พระพยอมบอกกรณีลุงกำนันเอามาเปรียบเทียบ
เห็นชัดเลยสบายเลย
เพราะลุงสุเทพคดีเยอะกว่ายังบวชได้เลย

กรณีของพระสรยุทธ์บวชให้แม่
แล้วก็บวชไม่นานแค่สิบห้าวันนั่นเองนะครับ
พระอุปชาก็อาจจะนุโลมได้อนุโลมได้
แต่หากบวชแบบไม่มีกำหนด
ก็คงต้องติดเรื่องคดีที่ยังมีอยู่

ใช่แต่คราวนี้ถ้าบวชน้อยบวชน้อยวัน
และบวชแล้วก็อาจจะลาศิกขาบทออกมาสู้คดีได้
ก็ต้องมีการตกลงกันต่อไปนะครับ

และพระพยอมบอกว่าตามหลักพระธรรมวินัย
ข้อยกเว้นการบวชก็มีต้องดูให้ดี
อย่างเช่นคดีฆ่าคนตายคดีหนักคดีอุกชกัน

ถ้าไม่ก็อาจจะอนุโลมกันไปได้นะครับ
ส่วนพระอีกหนึ่งรูปที่ออกมาแสดงความคิดเห็น

ด้วยการโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่าพระสรยุทธ์บวชให้แม่

แต่ตามหลักพระธรรมวินัยและกฎหมาย

เพราะอยู่ในแปดจำพวกห้ามบวชให้

คนที่เป็นโรคร้ายติดต่อได้ง่าย
คนที่พิการหูหนวกตาบอด
คนที่อวัยวะไม่สมประกอบ
เช่นมือแปรตีนแปรอันนี้ในพระธรรมวินัยนะ

หรือมีเจ้าของชีวิตแต่ยังไม่ได้รับอนุญาต
เช่นบีดามารดาหรือผู้ปกครอง

ผู้มีอุปการะคุณลูกและเมีย
หากคนเหล่านี้ยังไม่อนุญาตก็บวชไม่ได้

และ แปด คนที่ประทุษร้ายต่อสังคม
โจรหนีคดีมาบวช
เช่นนี้ไม่ได้นะครับ

จึงน่าจะอยู่ที่พระอุปชา

จะต้องพิจารณาต่อไป

คุณสรยุทธ์บวชเข้ามาแล้ว
หากจะผิดก็ผิดที่ตัวพระอุปชา

ไม่ผิดหลักธรรมความกระตันยูกะตะเวทิตา

ด้วยเจตนาที่ดีต่อบุพการี

พวกเราก็ควรอนุโมทนา
ให้ที่พระสรยุทธ์บวช
พระพุทธอิสระก็เลยมองไปที่วัตถุประสงค์
ใช่นี่คือการโพสต์ของพระพุทธอิสระนะฮะ

แล้วก็ไม่มีเจตนาในการหลบหนีคดีด้วย

ก็ว่ากันไปเพราะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
แต่ว่าหลายคนก็บอกโอ้โหวิจารณ์พระเดี๋ยวท่านจะไม่สงบนะ
แต่ว่าตอนนี้ก็บอกว่ายังไม่สามารถติดต่อพระสรยุทธ์ได้